แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะคือมีหลายตัวละครหลายชื่อที่เสียแป้งเนี่ย
ออกมาพูดถึงเอ่ยถึง แต่อย่างที่คุณคิงบอกว่าจะอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ครับ
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกเอ่ยถึงกล่าวอ้างถึงด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมลองดูเอกสารมีเอกสารที่ลงไว้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพัน
ไปดูเอกสารฉบับนี้เรื่องอะไร เขียนขึ้นที่เรือนจำกลางพัทลุงค่ะ
เนื้อหาค่ะของการของเอกสารฉบับนี้คือการร้องเรียนของเสียแป้ง
ผ่านทางนายชัชวาลและกลุ่มทนายความใจดี เป็นเรื่องผู้บัญชาการเรือนจำพัทลุงและผู้อำนวยการ
ส่วนที่ควบคุมผู้ต้องขังเรือนจำพัทลุง บริหารงานโดยมิชอบ
และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบณเวลานั้นนะคะ มีการร้องเรียนสองเรื่อง
เรื่องแรกมีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังสองคนซึ่งเป็นญาติของเสียแป้งอยู่ในเรือนจำพัทลุงค่ะ
อีกเรื่องคือการขูดรีดหากินกับผู้ต้องขัง ซึ่งเสี่ยแป้งระบุเอาไว้แบบนี้ว่า
ผู้ต้องขังทุกคนไม่สามารถหาเงินได้ต้องไปพึ่งพาพ่อแม่ลูกเมียในการส่งเงินมาให้
ซื้อทั้งสบู่ยาสีฟันแชมพูแป้งกาแฟแต่สินค้าเหล่านี้ในเรือนจำล้วนแล้วแต่แพงหมด
แล้วก็ยกตัวอย่างนมยี่ห้อหนึ่งขายในราคากล่องละ สิบสาม บาท ซึ่งแพงกว่าการซื้อขายข้างนอก
อันนี้เจ้าตัวบอกแบบนี้นะ ท้ายหนังสือเสี่ยแป้งระบุว่ามีการทำหนังสือร้องเรียนไป
ยังสำนักงานปปชภาคเก้าแล้ว โดยเป็นการส่งผ่านเรือนจำกลางพัทลุง
แล้วก็มีการลงชื่อเสียแป้งแล้วก็พยานอีกหนึ่งคนค่ะ
อันนี้เป็นจดหมายที่มีการร้องเรียนไปนะฮะเมื่อตอนช่วงต้นปีนะครับ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงอะไรหรือไม่
อันนั้นคงต้องตรวจสอบต่อนะครับ หลังจากที่เสียแป้งนาโนดอัดคลิปแฉหมดเปลือก ค่ะ
ก๊อกที่สองซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าก๊อกนี้จะถูกบิดไม่ให้น้ำมันหยดต่ออีกหรือเปล่า
หรือจะมีหยดสามหยดสี่ก๊อกต่อไปไหลมาอีกเนี่ยนะฮะ
เจ้าตัวอ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยต้องหนีครับคลิปแรกนั้นปล่อยออกมาอย่างที่บอกฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวาน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็คือคลิปนี้บรรยากาศเป็นเหมือนกับต้นไม้
คล้ายๆต้นปาล์มอยู่ด้านหลังฮะ เน้นย้ำพฤติการของอัยการบอยจ่าติ๊กจ่ามิตรสมชายและพ่อของนายจรวด อ่าค่ะ
ทุกคนที่เสียแป้งเอ่ยชื่อถึงนั้น เจ้าตัวบอกในคลิปว่าได้รับการประกันตัว
อายการไม่ฟ้องทั้งๆที่เป็นผู้วางแผน กลายเป็นว่าเหมือนเจ้าตัวเนี่ยคือตัวเสียแป้ง
เหมือนโดนหักหลังอยู่คนเดียวเลย เริ่มจากวันหนึ่งอัยการบอยโทรมาหาเสียแป้ง
เล่าย้อนความปฐมบทของความเครียดแค้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องอัดคลิประบายความในใจ
อายการบอยเป็นคนโทรมาหาเสียแป้งให้ไปช่วยหลานของอายการที่ถูกอุ้ม
แต่ระหว่างทางที่เสียแป้งเดินทางไปก็นึกในใจตลอดเอ๊ะทำไมนะทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ
ตัดสินใจเอ่ยปากถามออกไปครับได้รับคำตอบว่าอ๋อแจ้งตำรวจไปแล้วเรียบร้อย
ความจริงแล้วเขาไม่ได้แจ้งครับอันนี้ข้อมูลที่เสียแป้งอ้างนะ
เขารู้มาว่าอุ้มเรื่องยาเสพติดแล้วก็มาหลอกให้เสียแป้งไป
พอไปถึงก็ไปเจอกับตำรวจเสียแป้งก็เลยบอกตำรวจว่าอายการบอยเป็นคนบอกให้เสียแป้งไปยังจุดนั้น
จุดที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่า เสียแป้งคุณโดนเรื่องยา ยาเสพติดนะฮะ
เสียแป้งก็ชี้แจงบอกว่าไม่ผมไม่เคยโดนเรื่องคดียาเสพติดเลยแม้แต่คดีเดียว
ในคลิปนี้ย้ำแล้วย้ำอีกไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องหยูกยาฮะ
ยาเสพติดเนี่ยไม่เคยขายไม่เคยค้าเอาเต็มที่อะ
สำมะเลเทเมามีบ้างกินเหล้าเนี่ยแต่ยาเสพติดไม่ได้ยุ่ง
เจ้าตัวพูดแบบนี้ฮะ อายการบอยเป็นคนตู้มาจ่ายตัวรับประทานติ้งตัวผม ให้ผมไปช่วยว่า
ว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่าได้ไม่แจ้งตำรวจ
ก็ว่าจะแจ้งเลยเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาเสพติด

แล้วโลกไอ้พุ่มก็เอาไปไปอุ้มบอกไม่ใช่ตำรวจเป็นโจร
เป็นโจรแน่นอนให้ผมไป
ไปถึงเจอกับตำรวจกับทีนี้
พูดถึงชื่อกลุ่มกวนเดิมครับนำโดยอาย
ทั้งที่เป็นผู้ร่วมวางแผนแล้วก็บอกด้วยว่า
ที่เอาเงินไปคืออายการบอย

ตามข้อมูลที่เจ้าตัวกล่าวอ้างนะครับ
อยากให้ดำเนินการกับอายการบอย

ในคลิปนี้บอกเลยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปมอบตัวเอง

แต่ถ้าคุณหากไม่ทำแบบนั้นแล้วก็

จะไม่ขอไปมอบตัว คือถ้าจะเอาผมไป พยายาม

และความร้อนแรงในคลิปที่สองฮะ

อมที่จะเดินไปมอบตัว รับ ตามกระบวนการยุติธรรมครับ แต่ตั้งเขายัง
ให้ ป้าอัยการบอยมาพิจารณาคดีนะครับนะ ผมก็ ไม่ ไม่ไปกับพี่น้อง
เราบอกเนี่ยผมไม่ไป ทั้งไปก็เอาเป็นจอบลบไปร้าน

คือมีการพาดพิงถึงกลุ่มกล้วนอายการบอย
แล้วก็บอกว่าก็ต้องเอาพวกนั้นมาเข้าคุกให้ได้ด้วย
ถ้าทำได้เดี๋ยวผมมอบตัวเลย
ได้ ผมขอยอมตาย สู้จนตัวตาย

ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า
อายการบอยที่ถูกเสียแป้งอัดคลิป
ชื่อพาดพิงถึงนั้นนะครับบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย
เกิดขึ้นในพื้นที่ หมู่ที่เจ็ด ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตัวของอัยการบอยเอง
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวด้วย
ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏตามสำนวนสอบสวนของตำรวจ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้รับการประสานจากพ่อนายจรวด
ว่านายจรวดนั้นถูกอุ้มตัวไปไม่แน่ใจว่าเป็นบุคคลกลุ่มใด
อายการบอยก็เลยประสานเจ้าหน้าที่รัฐให้ไปช่วยเหลือ

ซึ่งไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากเสียแป้งนาโนดแต่อย่างใด
และตัวอัยการบอยก็อยู่ที่บ้านตลอดและมีหลักฐานที่อ้างอิงได้
ก็คือจะบอกว่าขอความช่วยเหลือกรณีที่นายจรวดโดนอุ้มไปจริง
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคนกลุ่มไหนแต่เขาประสานขอให้เจ้าที่รัฐเป็นคนไปช่วย
ไม่ได้ประสานไปขอให้เสียแป้งนานดไปช่วยสักหน่อย
มีหลักฐานยืนยันและตัวอยู่บ้านตลอดด้วย
การออกมากล่าวถึงตัวอายการบอยและกระบวนการยุติธรรมนั้น
เชื่อว่าน่าจะต้องการดิสเครดิตทำลายความน่าเชื่อถือ
ของกระบวนการยุติธรรมของประเทศอย่างแน่นอน
เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เวลานี้

ตัวของอายการบอยเนี่ยมีข้อมูลรายงานข่าวออกมาบอกว่า
เวลาจะไปไหนมาไหนถึงขั้นที่ว่าต้องมีตำรวจคอยคุ้มกันตลอดนะฮะ
ส่วนเรื่องที่อายการปานถูกคนส่งจดหมายข่มขู่
และอัยการบอยถูกร้องเรียนนั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมสำนวนการสอบสวน
เมื่อเรียบร้อยแล้วจะถูกส่งมาที่สำนักงานอายการสูงสุดที่กรุงเทพ
คาดว่าช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับอายการบอยเนี่ย
พื้นเพเป็นคนพัทลุง เห็นว่ารู้จักกับเสียแป้งมานานเป็นสิบปี
เพราะเป็นคนจังหวัดเดียวกันฮะคนพัทลุงเหมือนกันคนพัทลุงนะฮะ
ประกอบกับเสียแป้งเป็นคนกว้างขวางด้วย
ส่วนอายการบอยนั้นก็เป็นอายการที่จังหวัดพัทธลุง
ก่อนที่จะย้ายไปประจำอยู่ที่จังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันห้า
ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ อืมค่ะ
พูดถึงเรื่องของอัยการบอยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะคือมันก็มีคลิปภาพอะไรบางอย่างเนี่ย
หลุดออกมาผ่านโลกออนไลน์ จากการไปร่วมนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้วันเกิดในหลาย ๆ ที่
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าเป็นคลิปอะไรค่ะ
คลิปนี้ถูกปรากฏออกมานะคะคุณผู้ชมครับเป็นคลิป
ฉลองวันเกิดด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกไปดื่มสังสรรค์ของอัยการบอยที่เอาจริงๆก็มีหลายคลิปหลายภาพหลายงานนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะเพราะว่ามีภาพที่หลุดออกมาว่าไปนั่งร่วมโต๊ะกับอีกหลายๆคนด้วย
อย่างช่วงเดือนตุลาคมอัยการบอยก็ไปนั่งดื่มอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง โดยภายในโต๊ะเนี่ยคุณผู้ชมคะมีใครบ้าง
เขาก็ระบุมาแบบนี้ว่ามีผู้บัญชาการเรือนจำแห่งหนึ่งนั่งอยู่ด้วย
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะทีมข่าวบอกว่าอัยการบอยกับผบ.เรือนจำรู้จักสนิทสนมกันค่ะ
ก็มักจะมีการนัดทานข้าวนัดดื่มกันเป็นประจำ
บางครั้งอายการบอยก็จะไปดื่มสังสรรค์กับผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งพอมันมีรูปภาพแบบนี้ปรากฏออกมา
สิ่งหนึ่งแหละที่ทำให้เห็นคนเรามันก็ไปสังสรรค์กันได้นะ

แต่ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าอายการบอยเนี่ย
ถือว่ารู้จักคนเยอะมาก
แล้วก็หลายตำแหน่งหลายอาชีพหลายหน้าที่
มีการโพสต์ภาพหน้าปกระบุแบบนี้นะคะว่า
นกไม่เคยกลัวกิ่งไม้หัก

แต่มันเชื่อในปีกของมันค่ะ
ทีนี้ครับหนึ่งในตัวละครที่ปรากฏในรูปถ่าย
ก็มีสองคนที่เราพอจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะ ค่ะ
มีหนึ่งคนที่เรียกว่าสนิทสนมกับอัยการบอยมากครับ
และอีกหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แห่ง หนึ่งด้วยนะฮะ อืมอืม
คุณผู้ชมคุณขวัญครับลองดูภาพนะครับ
ในเกือบทุกรูปที่อายการบอยปรากฏตัวในรูปถ่าย
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งสมมุติชื่อว่านายเอ
เป็นชื่อสมมุติปรากฏตัวร่วมเฟรมอยู่ในภาพด้วยฮะ
จากข้อมูลทราบว่าในเอเนี่ย
ค่อนข้างจะสนิทกับอายการบอยมักจะไปกินเลี้ยงกับอายการบอยทุกที่
บางรูปจะเห็นกลุ่มอายการบอยและนายเอ
นั่งกินอาหารกับตำรวจหลายนายในพื้นที่จังหวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งตัวนายเอเนี่ยเห็นว่าเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ด้วยครับ
พอพูดชื่อ หลายคนทั้งตำรวจเอ่ยนักการเมืองท้องถิ่นเอ่ย
จะร้องอ๋อคือรู้จัก ส่วนใหญ่เวลามาสังสรรค์ก็จะมากันที่บ้านในเอครับ อืม
วันนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านของนายเอด้วย คนที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายและ
มักจะอยู่ร่วมเฟรมกับอัยการบอยฮะอยู่ด้านข้างบ้างเยื้องบ้างตรงข้ามบ้าง
ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับและทางครอบครัวก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพใด
อะโอเคตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ ถ้าเขาจะชี้แจงหรือมีความคืบหน้า
รอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ผู้ชายที่ชื่อสมมุติว่านายเอเนี่ยนะฮะ
อีกรูปหนึ่งคุณหวังคุณผู้ชมลองดูครับ
จะพบผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนกุดสีฟ้าๆด้านขวาของจอครับ
ในภาพนั้นนั่งคู่ขนาบกับอายการบอยและบนโต๊ะเห็นไหมฮะ
อาหารการกินเต็มเลยแล้วก็ในจานมีทั้งกินแล้วแล้วก็ยังไม่กินด้วย
มีเบียร์หนึ่งขวดครับมีข้อมูลทราบว่าผู้ชายคนนั้น
เป็นคนในกวนของอายการบอย เป็นผู้ใหญ่บ้าน อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
สมมุติชื่อผู้ใหญ่บีฮะ เราได้คุยโทรศัพท์กับผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว ค่ะ
เบื้องต้นอ้างว่ารู้จักกับอายการบอยเนี่ยเหมือนรู้จักกับดาราคนหนึ่ง
ไม่ได้สนิทสนมกันมากตอนที่นั่งกินข้าวด้วยกัน
ก็เป็นลักษณะเหมือนกับแนะนำตัวกันจะได้รู้จักกันมากขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ฮะผู้ใหญ่บีเนี่ยทราบว่าอัยการบอยเนี่ยในแวดวงตำรวจรู้จักกันดีนะฮะ
ลองฟังที่เราได้พูดคุยสอบถามเบื้องต้น
ในรถในวงดื่มเคยเจอแต่ไม่ได้สนิทสนมเพียงแต่ เจอว่านั่งด้วยกันก็เป็นแนะนำแต่ละคนว่าคนนี้ชื่อชื่อชื่อ ว่ามามานั่งกินอะไรแต่ไม่ได้มีความสนิทสนม

อืม อะ

เสียแป้งพูดถึงคนนึงที่ชื่อว่าจรวดเรียกว่าอะไรนะ

เออเนี่ยเรียกไอ้จรวดเลย
ถามว่าคนที่ชื่อจรวดเนี่ยเป็นใครยังไง
แล้วเสียแป้งก็ยังระบุด้วยว่าเป็นคนที่ได้รับการประกันตัวใช่ไหม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะคุณออสซี่ดนรวีค่ะ
ไปสัมภาษณ์พิเศษเปิดใจกับจรวดคนนี้ที่ถูกเอ่ยอ้างถึง
นายสิทธิเดชทรงเดชะค่ะเป็นรายชื่อที่ปรากฏในคลิปของเสียแป้ง
เจ้าตัวชี้แจงแบบนี้ว่าอะไรบอกว่า
เดือนกรกฎาคมปีหกสองที่ผ่านมา
มีกลุ่มชายชะกันแปดคนนะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคแปด
มากับอาวุธปืนครบมือมาเลยบุกเข้ามาจับกลุ่มตัวเขาถึงในบ้าน
ในพื้นที่ที่อำเภอเมืองพัทธลุงอ้างว่ามีความผิดฐานเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จากนั้นอุ้มตัวเขาขึ้นรถกระบะไปจากบ้านพักและไม่บอกพิกัดด้วยว่าไปไหน
ต่อมาตัวเขาโทรศัพท์กลับมาหาญาติที่บ้านแล้วบอกว่าให้เอาเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ไปให้กลุ่มชายชะกันเหล่านี้เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเขา
พ่อของเขาค่ะโทรตามอัยการบอยไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ทางอัยการบอยก็เลยโทรไปหาเสียแป้งเพื่อขอให้ไปช่วยหลานเขาถูกอุ้ม
ต่อมาญาติญาติของนายจรวดกว่า ยี่สิบ คนค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีเสียแป้งด้วยเขาบอกนะ
กลุ่มญาติญาติพร้อมด้วยเสียแป้งขับรถกันมาทั้งหมดสี่คันคุณผู้ชม
ฟังให้ดีนะมาตามริมถนนสายเอเชีย
ที่อำเภอควนขนุนที่พัทธลุงนี่แหละ
แล้วก็เลยไปแย่งชิงตัวนายจรวดนี่แหละค่ะ
แล้ววันนั้นเกิดเหตุยิงปะทะกัน
จนทำให้หนึ่งในแปดตำรวจได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากนั้นก็พาตัวนายจรวดนี่แหละไปส่งที่บ้านอัยการบอย
ก่อนจะไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
การบอยแล้วก็ อันนี้มาดูทีหลังนะพอตัวตามอายการบอยว่าบอยแล้ว อันนี้ไอ้เบา ตุก ใกล้จับไปไม่รู้
ว่าเขาจับมั้งไหมการเน้นในกล้องวงจรปิดคือเหมือนตำรวจ
เรื่องประมาณนั้นนะครับ ก็
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาช่วยใคร

ยีลงกับลำกันอยู่นานนะ

มีการ ชุนละมุน
ปืนได้ก็ยิงกันบักเดียวข้างนอก

มันกับถึงกับผมก็ไปแจ้งความเลย
ไม่ได้หนังเลยคือไปแจ้งความเลยครับ

พอหลังจากนั้นมีการไปที่บ้านอายการบอย
แล้วก็ก่อนที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ส่วนประเด็นที่พูดกันว่า

อ้างว่าตามคลิปเนี่ยเขาถูกหักหลัง

ประเด็นนี้เขาชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชม
คือนายจรวดเขาบอกว่าอย่าให้ผมมาชี้แจงอะไรเลยนะ

เพราะอะไรเพราะพ่อผมไม่ได้รู้จักใครเลย

ผมไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเสียแป้ง

ตามประสาวัยรุ่นในจังหวัดพัทธลุงเท่านั้นค่ะ ความรู้สึกที่เราที่เรารู้มาว่าเออคลิปมันออกไปแบบเนี้ย อย่าให้ผมไปชี้แจงเลยพี่แต่ว่าผมคิดว่า
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าพอผมไปลอกใจเพราะผมไม่ได้รู้จักเลยกับเด็กวัยรุ่นนะ เออ ถึงหญิงมันผม บันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพอไม่รู้จัก
ถ้ารู้จักกาตาว่าอันก็คือดันเนี่ย
นี่คือคือนี่คือจรวดที่เสียแป้งเนี่ยพูดถึงในคลิป เรียกว่าไอ้จรวดถูกไหม ที่พูดในคลิป ครับ

แล้วที่บอกว่าเสียแป้งเขาระบุในคลิปว่าว่าจรวดอะ
เป็นต้นเหตุให้เขานี่แหละถูกจับกุมลักษณะเหมือนถูกหลอกใช้อันนี้ว่ายังไง
เจ้าตัวบอกว่าถ้าเกิดจะอ้างแบบนั้นจะพูดแบบนั้นผมก็อยากจะขอโทษ
อะยอมรับผมคงเป็นต้นเหตุจริงๆแต่มันไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
แต่ผมขอบคุณเสียแป้งนะที่กล้าบุกเข้าไปช่วยผมในวันนั้น
ทำให้ผมมามีชีวิตรอดมาได้ถึงวันนี้แต่หลังจากนั้นน่ะ
ผมไม่เคยได้ติดต่อกับเสียแป้งอีกเลยค่ะ
นี่คือตัวละครที่ชื่อว่านายจรวด ใช่ค่ะ
ที่ถูกพาดพิงชื่อถึงในคลิปของเสียแป้งนะฮะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนครับตัวละครคนนี้คือนายจตุพลหรือว่านายแกรก
แกรกคือใครทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้กันหน่อย
ในแกรกเนี่ยหรือว่านักโทษชายนชเรือนจำจังหวัดพัทธลุงครับ
คนที่เขาเขียนจดหมาย ที่พี่ขวัญเล่าที่คุณผู้ชมได้ฟังไปก่อนหน้านี้นะฮะว่าในแกร็ก ที่ขวัญเล่าเมื่อกี้นะ
คนเนี่ยเขาก็ระบายความทุกข์ความเดือดร้อนที่เจอเจอในเรือนจำแล้วก็มีการไปล่ารายชื่อของนักโทษ ที่ถูกพันตำรวจโท
เหมือนกับเรียกเงินแล้วก็กันแกล้งไปกล่าวหาว่าเจอแบบนั้นเนี่ยนะฮะ
คุณแซคนัทวินครับเดินทางไปที่บ้านของในแกรกจตุพล
เป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ติดริมถนนเลยครับนี่ฮะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดนะ
ก็เดินจากถนนปุ๊บเข้าไปถึงในพื้นที่ใกล้ๆตัวบ้านได้เลย ดูสังเกตที่หน้าจอครับคุณผู้ชม
ประตูบ้านปิดเงียบเลยแล้วสภาพคล้ายๆจะรกร้างหน่อยๆนะฮะ เหมือนไม่มีคนอยู่นะ
ใช่ ลักษณะเหมือนไม่มีใครอยู่อะคุณ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งจะไม่มีคนอยู่หรือไม่มีคนอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วอ้อ
เพราะสภาพบ้านก็ถ้าพูดตรงๆค่อนข้างจะเก่าแก่ ดูเก่าดูทรุดโทรมคือ
คือไม่มีคนอยู่มันก็จะดูรกรุงรังดู ทรุดโทรมแหละ อืมเสาหน้าบ้านเห็นไหมนั่นน่ะอืมเนี่ยนะฮะเห็นไหม
ยางประตูก็หลุด ออกมา ที่ประตูหน้าบ้านนะครับเป็นประตูกระจกปิดล็อกเอาไว้เท่าที่สำรวจดูก็ไม่มีใครอยู่มาหลายวันละอ๋อใช่
บ้านนี้เหมือนถูกทิ้งเอาไว้เป็นบ้านร้างคุณแซคบอกว่าสภาพมันก็โทรมจริงๆนะพี่คิงนะ
ตายทั้งพ่อและแม่เลย ปัจจุบันนี้ก็แกรกเขาอยู่ตัวคนเดียว แต่ก็ไม่รู้นะว่ามีญาติพี่น้องคนอื่นหรือเปล่าอืม
ทีเนี้ยเมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกห้า ปีที่แล้วเนี่ย

แล้วถูกขังอยู่ในเรือนจำ
ข้อหาคือขายยาบ้ายาเสพติด
แกรกโดนจับพร้อมของกลางเป็นยาบ้า
ดูครับตัวเลขเยอะน้อยแค่ไหน

แล้วมีไอซ์อีกน้ำหนักกรัมเศษ
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอตัวแกรกเขาอีกเลยนะ
เพื่อนบ้านเล่าแบบนี้ฮะ เขาโดนเรื่องยาเสพติดเหรอ โดนจับที่นี่เลย หลายเม็ดไหมพี่ ครับเป็นเขาบอกขนาดเลยว่า ครับ แล้วเดี๋ยวอะไรผมรู้เงินก็เหลือเป็น หมื่นสองหมื่นเม็ด ครับ หมื่นสองหมื่นเม็ด แล้วเขา
มีส่งจดหมายมาหาพวกยุงพวกญาติไหมว่าแบบไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไร

เดินเลยไปถามเพื่อนบ้านของนายแกรกอีกหลังหนึ่ง

แกรกนั่นเขาเข้าออกเรือนจำบ่อยมาก

เคยเข้าออกเรือนจำได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน

ก็เรื่องยาเหมือนเดิมปีที่แล้ว
เรื่องที่แกรกเขาเขียนจดหมายร้องขอความเป็นธรรมครับ

และมีเพื่อนผู้ต้องขังอีกหลายร้อยคน

ไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกตำรวจเรียกรับเงิน

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลย

ส่วนพ่อแม่ในแกรกอันนี้ก็ยืนยันตรงกัน

พ่อและแม่ตายไปหมดแล้ว

ที่จะสะดวกสักเท่าไหร่นะ
เขาได้ส่งจดหมายอะไรมาทางนี้บ้างไหมพี่ ไม่มีเลย อืม ไม่มี ครับ ที่แบบว่าตำรวจเรียกรับเงินอะไรเงี้ย

กับนายแกรกกันหน่อยค่ะถ้าพูดถึงนายจรวดที่คุณขวัญ
เล่าเมื่อ กี้เนี่ยนายจรวด เปรียบเหมือนกับ คนต้นเรื่องถูกก่อนอื่นผมขอ กราบ สวัสดี
ที่บอกว่า โดน อุ้ม ไป และหลังจากนั้นเนี่ยก็มี อาอา ให้พ่อ แม่พี่ น้อง ทุกคน
การมาให้เสียแป้งไปช่วยช่วยเหลือ อุ้ม กลับคืน มาไปชิง ตัว มา ในแกร็ก ล่ะเขาคือใคร ความ สัมพันธ์กค่ะอา พี่น้องๆลุงป้านา แก่ๆ ได้ที่ให้กำลังใจผม คลิป
จะพบว่าเสีย แป้ง เนี่ยตอน ที่ไปอยู่ในคุกเนี่ยก็ไปเจอกับ นายแกร็กก็น่า จะรู้จัก กันจาก ในคุก นะฮะ ความสัมพันธ์กันจะเป็นแบบที่หน้าจอนี้ ทำให้พอจะรู้ข้อมูลจากเสียแป้งว่าอ๋อสาเหตุที่เสียแป้งต้องมาคอตกเข้าคุกเหมือนกัน เพื่อเป็น กำลังใจ ให้ครับผม ก็ ขอบพระคุณมากๆครับอ๋อรู้จักในคุก ค่ะ
เพราะโดนหักหลังจากอายการบอย
เพราะเสียแป้งเขาพูดแต่ชื่อนี้บ่อยๆ ในคลิปนะทั้งคลิ่ ปหนึ่งคลิปสองเนี่ยเออใชใช่
แล้วก็สนิทกับผบเรือนจำด้วย
เคยไปร่วมวงนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่บ่อยครั้ง
ก็น่าจะเป็นภาพนี้ที่มีการเผยแพร่ออกมา
ว่าอ๋อคนนี้เขาชื่อนี้อายการเหรอเนี่ย
ทีนี้การเขียนจดหมายขอความเป็นธรรมจากนายแกรกโดยอ้างว่าพันตำรวจโทวิรัต
ไปจับกลุ่มไปรีดไถเงินไปกันแกล้งเนี่ย
อันนี้ก็ไปตรงกับคลิปที่เสียแป้งอัดอั้นระบายความในใจขอความเป็นธรรม
และมีการพาดพิงชื่อถึงพันธุ์ตำรวจโทวิรัตน์ด้วย
ในคลิปเนี่ยบางทีเขาเรียกเหมือนกับเพื่อนเลยนะวิรัต

โดยจุดประสงค์ของในแกรกเนี่ยน่าจะต้องการร้องขอความเป็นธรรม
และอาจจะต้องการทำลายความเชื่อมั่นทำลายภาพลักษณ์ของตำรวจ
โดยเฉพาะ พันตำรวจโทวิรัตที่เขามีการพูดถึงชื่อนี้อยู่บ่อยกันนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเมื่อตอนที่เสียแป้งเคยเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำจังหวัดพัทลุงนะครับ
ก็เคยเขียนจดหมายร้องเรียนไปถึงร้องเรียนผบเรือนจำ
ในประเด็นที่กล่าวหาพาดพิงว่าข้างในเรือนจำเนี่ยขายของแพง
แพงเกินกว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดด้วยนี่เอกสารนี้ที่เขียนด้วยลายมือ
แล้วก็ยังมีประเด็นที่ว่ามีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังอีกสองราย
ซึ่งเป็นญาติของเสียแป้งในจดหมายเนี่ยเจ้าตัวเขียนคำนำหน้าตัวเองว่า
ขอชอคือผู้ต้องขังชายคือนักโทษที่ยังอยู่ระหว่างการตัดสินคดี
ยังไม่รู้ว่าผิดหรือไม่ แต่ญาติของเขาเป็นนชเป็นนักโทษชายสองคนเลยฮะ
ก็คือถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริง ทำให้ทั้งสองคนก็คือทั้งแป้งและแกร็ก
ได้รู้จักกันเหมือนกับเข้าอกเข้าใจคนหัวอกเดียวกันน่ะ
แล้วก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมด้วยกันนั่นเอง
พอจะเห็นภาพนะฮะตัวละครเรื่องนี้จะเยอะหน่อยนะ
นี่คือที่มาที่ไปความสัมพันธ์ของแป้งและแกรก

มีจรวด มีแกร็กละ มีจรวด มีแก
อีกคนนึงไงคุณได้ยินใช่ไหมประธานติ่ง

เนี่ยคุณผู้ชมคะคือเราพยายามไล่เลียง
ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าคนที่เสียแป้ง
เขาพูดถึงในคลิปของเขา
มีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงยังไงกับตัวเขา
แล้วทำไมเขาถึงพูดถึงคนเหล่านี้
เราเลยต้องตามแต่คุณผู้ชมอย่างงงนะ

คุณผู้ชมไปดูเพราะวันนี้คุณออสซี่โดรวีของเรา
ไปที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านของ ประธานติ่งนั่นแหละค่ะ ครับ กาติกามิต
แต่ถามมีใครอยู่ไหมไม่มีค่ะ
โดยประธานติ่งคนนี้คือนายสมชาย
คนที่เสียแป้งพูดถึงในคลิปแล้วบอกว่านี่แหละ
คนนี้คืออยู่เบื้องหลังการออกอุบายให้ตัวเขา
ถูกจับจากการไปบุกชิงตัวนายจรวดนั่นแหละ
พอทางด้านของคุณออสซี่ของเราไปที่บ้านนี้นะคะ

ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของประธานติ่งไหม

แต่ประธานติ่งกับภรรยาเนี่ยขับรถกระบะสีดำเนี่ย
เป็นรถส่วนตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เพราะวันนั้นเพราะว่าทางด้านของคุณออสซี่เข้าไปช่วงเช้าไง
แล้วโดยปกติบ้านหลังนี้ประธานติ่งจะอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

ผู้สื่อข่าวของเราพยายามโทรติดต่อประธานติ่งนะคะ
เพราะว่าก็อยากจะให้ได้มีการชี้แจงจากการถูกพาดพิงจากเสียแป้ง
แต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงเย็นนะคุณออสซี่โดนวีผู้สื่อข่าวของเรายังไม่รู้ละ
ก็กลับไปที่บ้านของประธานติ่งอีกค่ะ

ทีมข่าวของเราก็พยายามเคาะประตูบ้าน

แต่ว่าไม่มีใครเปิดประตูออกมาเลยนะ
ผ้าม่านก็ถูกปิดคราวนี้มองไม่เห็นแล้วค่ะ
ของนายสมชายหรือประธานติ่งคนนี้แหละ

นักเลงกับอันธพาลมันต่างกัน และยังไปแชร์บทความบทความหนึ่งด้วยนะ ครับ
ของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะจำได้ไหม
บอกว่าเกิดเป็นคนต้องดูคนให้ถูกแต่อย่าดูถูกคน
รู้ให้ทำเป็นไม่รู้ไม่รู้อย่าอวดรู้
เคารพรุ่นพี่ให้เกียรติรุ่นน้องไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน

ซึ่งมีการโพสต์ผ่านไปกว่า สิบ ชั่วโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
คนก็เข้าไปกดถูกใจเนี่ยก็หลักร้อยคนเหมือนกันค่ะ ครับผม
ตัวละครแต่ละตัวที่ถูกพาดพิงชื่อถึง
เราก็พยายามจะไปตามหาว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่อย่างไร

พันตำรวจโทวิรัตอย่างที่บอกนะฮะว่าเจ้าตัวบอกว่าทางผู้ใหญ่เนี่ย
สั่งว่ายังไม่อยากให้ สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้ไม่ให้พูดอะไร อ่า
ตัวของอายการบอยเองนั้นก็อยู่ระหว่างการติดตาม
ถูกพูดถึง หนักมากและถี่มากจริงๆ นะฮะ เยอะใช่ ค่ะ
อีกหนึ่งตัวละครที่ถูกพูดถึงครับในคลิปก็คือจ่าติ๊กทีมข่าวลงพื้น ที่ไปที่สภ.อ่า ในควรครับ
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังไปสอบถามเรื่องของจ่าติ๊ก หัวหน้าชุดสายตรวจ
เป็นหนึ่งในคนที่เสียแป้งเนี่ยพูดในคลิปอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไปกล่าวหาว่าเป็นกลุ่มก๊วนอัยการบอย
ปรากฏว่าไม่เจอตัวครับสอบถามตำรวจที่โรงพักบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้จ่าติ๊กเขาอยู่เวรนะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยฝากปฏิบัติหน้าที่แทน
นักข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปหาโทรไปครั้งแรกเอายังไม่รับ
ครั้งที่สอง เออ ยังไม่รับ ค่ะ
นี่จังหวะที่โทรฮะ ไม่ได้ว่าถูกตัดสายนะ
คือโทรติดใช่ไหม คุณ อ่า โทรติด ไม่ได้โดนตัดสายไม่ใช่ว่าสายไม่ว่างด้วย
แต่ไม่มีคนรับอะเราก็เลยโทรไปถามสารวัตรใหญ่สภ.ในควรเนี่ย
ถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องเสียแป้งหรือไม่อย่างไร
คงต้องไปสอบถามผู้บังคับบัญชาระดับสูง
นี่ ลองฟังเสียงดูสิฮะ

คือไม่ใช่ว่ามือถือปิดเครื่องอะไรด้วยนะ
คือโทรติดปกติเลยแต่ไม่มีใครรับ
โทรแบบนี้สองครั้งไม่แน่หรอก

เดี๋ยวรอติดตามว่าถ้าจติ๊กโทรกลับมาแล้ว

โดนทั้งโทษวินัยอาญาและปกครองเลยนะ

คุณผู้ชมคะและจากการเปิดเผยออกมาแบบนี้

และไปพาดพิงถึงบุคคลหลายบุคคลเนี่ย
แบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนในวงการตำรวจ

เขามองว่าหรือเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมของตัวเอง

ผู้การแต้มฮะ มือปราบ หูดำเนี่ย ฉายา ใช่ ค่ะ ใช่
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าผู้การแต้ม
ผู้การแต้มคิดยังไงกับเรื่องนี้
เรื่องของคลิปที่เสียแป้งออกมาเปิดเผย

พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ

แต่ก็มีเงื่อนไขคือไม่วิสามัน

ผู้การแต้มบอกว่าการที่เสียแป้งพูดแบบนี้

ฟังจากในคลิปทั้งหมดแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดเสียแป้งเนี่ยออกมามอบตัวค่ะ
แล้วต้องพูดให้ชัดเจนไปเลยว่าไอ้ที่ตัวเองพยายามจะบอกว่า
ไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรต่างบ้างเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
สังคมจะได้ประโยชน์มากกว่า แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือ
ตำรวจเนี่ยควรจะเร่งหาคำตอบกันก่อนว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหนกันแน่
ส่วนกรณีที่เสียแป้งบอกว่าโอ้ยวันนั้นที่อิงปะทะ

ผู้การแต้มค่ะบอกว่า คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
อันนี้ไม่น่าใช่เพราะถ้าเกิดสมมุตินะ
ถ้าเกิดตำรวจเขายิงแบบนั้นจริงหลายสิบลูก
ไม่น่าจะมีใครรอดนะ อืม ผมมองว่าเขาพูดแบบ
ต่อรองในเรื่องกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ประจานกระบวนการยุติธรรม มองว่าเป็นการต่อรองกับการประจานมากกว่า ถูกต้อง ไม่ใช่ผมว่า ปัญหาว่าอยู่ที่ไหน ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาต้องล่าจนได้ล่ะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศผมคิดว่าเขาก็คงไปยาก
ประเทศเพื่อนบ้านจะไปอยู่กับใครอะ
ในความรู้สึกผมว่าอยู่ในนี้แหละ

เป็นสิ่งที่เขาพูดน่าจะออกมาเป็นแนวความจริง
จังเขาแต่ว่าจะจริงครบสมบูรณ์หรือไม่

บอกให้เงินอายการอย่างเงี้ยอายการบอยอย่างเงี้ยก็ต้องไปสอบว่า

สมมุติให้เงินในการบอยเป็นสิบล้านเนี่ย

ถ้ามีจริงวันเวลาใกล้เคียงที่เขาพูด
มันก็เอ๊ะน่าสงสัยแล้ว

คลิปที่เสียแป้งพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ

ล่าสุดครับสำนักงานอัยการสูงสุด
เห็นว่าสั่งให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ

และพูดพาดพิงถึงอายการรายหนึ่ง

ส่งมาที่สำนักงานอายการจังหวัดสงขลา

ซึ่งทางสำนักงานอายการสูงสุดไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
สั่งตรวจสอบทันทีได้ตรวจสอบแล้ว
พบว่าอายการคนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเสียแป้ง
คนแรกเคลียร์แล้ว ไม่ได้เกี่ยวข้องเสียแป้ง อืม
อายการอีกคนก็คืออายการบอยตรวจสอบแล้ว
เป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง
และมีการสั่งไม่ฟ้องอายการบอยจริง
โดยมีการสั่งตรวจสอบสำนวนตั้งแต่ตอนที่เรื่องจดหมายส่งมาถึงแล้วครับ
แต่พอมีเรื่องคลิปที่เสียแป้งอัดคลิประบายความในใจออกมา
ก็มีการสั่งให้อธิบดีอายการภาคเก้า
และสำนักงานวิชาการตรวจสอบสำนวน
และการลงความเห็นสั่งไม่ฟ้องว่าเป็นไปตามหลักกฎหมายหรือไม่อย่างไร
โดยจะให้ความชัดเจนออกมาให้ได้ภายในสัปดาห์หน้า
ซึ่งในข้อกฎหมายการไม่สั่งฟ้องไม่ได้แปลว่าไม่มีความผิดนะ
เพราะหากมีพยานหลักฐานใหม่ก็สามารถรื้อฟื้นการทำสำนวนใหม่ได้ครับ
พิจารณาของพนักงานอัยการปีสองพัน ได้มีการเรียกสอบอัยการบอยอีกครั้งหนึ่งไหมครับ ในขั้นตอนนี้ยังไม่มีประเด็นตรงนั้นสืบเนื่องจากว่าอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสำนวนคดีนี้
สิ่งที่ตรวจสอบเบื้องต้นคือหนึ่งมีตัวตนในการบอยตามที่ตกเป็นข่าวจริงในสำนวนคดีนั้น
และประการที่สองสำนวนคดีนั้นมีการ มีคำสั่งเสร็จเด็ดขาดไม่ฟ้องตัวอัยการบอยไปแล้วจริง
กระบวนการสั่งเนี่ยพยานหลักฐานในสำนวนข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ข้อที่จริงทางคดีเป็นประการใดอันนี้ต้องรอการตรวจสอบ
แต่สิ่งที่ยืนยันกับทางท่านสื่อมวลชนได้ว่า
การสั่งของพนักงานอายการเนี่ยถ้าผลการตรวจสอบ
อันนี้เรายังไม่ก้าวล่วงนะครับเพราะเรายังไม่ทราบว่าผลการสั่งคดีเนี่ย

แต่เรียนข้อกฎหมายให้กับทางท่านสื่อมวลชนทราบได้อย่างหนึ่งก็คือว่า
การสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ
ถ้าปรากฏพยานหลักฐานใหม่ ปรากฏข้อเท็จจริงใหม่นะครับ

สามารถที่จะนำไปสืบพิสูจน์ให้สารลงโทษผู้ถูกกล่าวหาได้
ประเด็นตรงนี้ก็สามารถที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นดำเนินการใหม่ได้
ขยายผลต่อครับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเสียแป้งและอายการบอยฮะ
ส่วนสำนวน คดีที่เสียแป้งต้องติดคุก ทาง โฆษกสำนักงานอัยการ สูงสุดเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นตรงนั้นสืบ เนื่องจากว่า อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าสำนวน คดีนี้เข้ามาเนี่ย
ท่านโฆษกประยุทธ์ บอกว่า
เสียแป้งเป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่งอายการบอยตกเป็นผู้ต้องหาคนที่สอง
ส่วนผู้ต้องหาคนที่สามถึงเจ็ดมีตำรวจอยู่ด้วย
พอสำนวนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาพนักงานอัยการที่รับผิดชอบคดี
มีคำสั่งไม่ฟ้องอายการบอยกับพวกรวม หก คน เมื่อปี สองพันห้า
ก็เลยทำให้เสียแป้งซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่งเนี่ยถูกสั่งฟ้องแค่คนเดียว
ก่อนจะถูกดำเนินคดีแล้วต่อมาก็หลบหนีออกจากโรงพยาบาล
ทำให้จนถึงวันนี้นะฮะเป็นวันที่ สามสิบสี่ แล้วที่หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราช
และเป็นวันที่ สิบแปด ที่เจ้าหน้าที่ไปปิดล้อมบนเทือกเขาบรรทัด
สอดคล้องกันนะครับกับกรณีของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงยุติธรรมครับ
ที่บอกว่ากรณีของเสียแป้งที่มีการอัดคลิประบายความในใจพาดพิงถึงคนนั้นคนนี้เนี่ย
หากพบพยานหลักฐานใหม่สามารถขอรื้อฟื้นคดีได้นะฮะ
แล้วก็มีการสั่งให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะคือเราก็อยากได้ความคิดเห็นจาก หลาย ๆ คนนะ ทีนี้เนี่ยคนที่น่าสนใจคนหนึ่งเนี่ยก็คืออดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คือคุณนิพิฏฐ์นั่นแหละค่ะ
ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าจากการปรากฏออกมาของคลิป ของเสีย แป้ง ที่จะบอ กว่าเป็นการ เรียกร้อง ความยุติธรรมเป็นผู้ เกี่ยวข้องกับกระบวนการ ยุติธรรม
หรือจะมองว่าเป็นการแฉกระบวนการยุติธรรมก็ตาม คือทางด้านของคุณนิพิษเนี่ยนะคะบอกแบบนี้นะคะว่าถ้ามองในเรื่องของมุมกระบวนการยุติธรรม ถือว่าเอาจริงๆเสี่ยแป้งยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
จนกว่าจะมีคำพิพากษาจนถึงที่สุด แม้แต่ว่าครั้งนี้ที่เสียแป้งหนีออกมาจากคุกก็ตาม โดยจากคลิปนะคะมองว่าเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมของเสียแป้ง
แล้วก็เรื่อง นี้เป็นหลัก ที่สำคัญและเป็นหัวใจของ สังคมว่า ไม่ว่าจะเป็น ใคร ไม่ ว่าจะเป็นผู้ต้องหา จำเลยผู้ พิพากษา อัยการหรือ ทุกๆ คนนั่นแหละ ทุกคน ล้วนแล้วแต่ ต้องการความ ยุติธรรมด้วยกันทั้งนั้น เขาถึง มีคำกล่าวเอาไว้ไงว่าความ อยุติธรรมเลวร้ายกว่าความตาย มนุษย์ จึงต้องต่อสู้ เพื่อความ ยุติแม้ กระทั่งคดี ที่เขา หนีออกจากคุก เนี่ยนะครับในคดีก็ยังไม่มีคำ พิพากษาว่าเขาหนีออกจากคุกทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็อยู่นอกคุกแล้วนะครับแต่กฎหมายก็สันนิษฐานว่าเขายัง บริสุทธิ์อยู่ถ้าเขาถูกจับ ได้เมื่อ ไหร่อัยการ ในฐานะที่คุณ เป็น ผู้ เกี่ยวข้องกับกระบวนการ ยุติธรรม
ธรรม แล้ว ทางด้านของคุณ นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติยัง บอกต่อ ด้วยนะคะว่า จริงๆคน พัทลุงอะเขาเป็น คนสู้คนนะ พูดจาผงผางแต่ น่าแปลกไหมล่ะว่าในกรณีของเสียแป้งทุกคนกลับเงียบกันหมดมอง เหตุการณ์การเผยคลิป ของ คุณของนายชวลิต ทองด้วงหรือแป้ง นาโดดในมุมอย่างไรบ้าง ครับ
ไม่มีใครที่จะกล้าพูดถึงเรื่องนี้
ทั้งๆที่ก็รู้ว่าตำรวจอัยการคนไหนผัวพันกับเสียแป้ง
ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ ก็ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมว่าชีวิตเขาถึงแม้เขาอาจจะกระทำความผิดแต่ในกระบวนการที่ผ่านมานั้นมันมีบางส่วนที่เขาไม่ได้รับความยุติธรรมเช่นผู้ที่ถืออำนาจทางกฎหมาย
คดีอยู่นะครับเขาเรียกร้องความยุติธรรมไม่ใช่ว่าเราจะรับฟังเขาไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดแล้วก็พาดพิงถึง
ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีจะเป็นอายการก็ดี

ครั้งนี้เนี่ยตำรวจขาดความเป็นเอกภาพนะขาดการข่าวที่ดี
นายอยากเป็นฮีโร่ในการจับตัวคนร้ายหากตำรวจมีความพร้อม
เชื่อว่าจริงๆก็น่าจะจับได้ในอีกไม่นานนะคะ ที่คุณนิพิษให้ความเห็นนี้ก็ต้องฟังด้วยนะฮะ
เพราะว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยแล้วก็เป็นคนใต้เหมือนกัน
เป็นคนจังหวัดพัทธลุงภูมิลำเนาเหมือนกันกับเสียแป้งที่เป็นคนพัทลุงเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
และประเด็นนี้ครับแม้แต่นายกเศรษฐาเองก็บอกครับ
หลังจากที่มีข่าวเสียแป้งอัดคลิประบายความในใจออกมาล่าสุดเป็น อี พี ที่สองตอนที่สอง
ขอให้มอบตัวเถอะจะดีกว่านะครับเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าประเด็นนี้ฮะ
ยังคงตามกันต่อครับณวันนี้คือ สามสิบสี่ วันที่หนีออกจากโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราช
และเป็นวันที่สิบแปดที่ยังคงปิดล้อมตามล่าตัวบนเขาบรรทัศน์
แต่เจ้าตัวน่าจะไม่ได้อยู่บนเขาแล้วหรือไม่ถ้าดูจากในคลิปนะฮะ